ต่อกันที่เรื่องขององค์การบริหารส่วนตำบลสะทะเล
จังหวัดนครสวรรค์นะคะได้จัดงานขึ้นมาหนึ่งงาน
เป็นงานสืบสารวัฒนธรรมเต้นกำรำเขียวลงแขกเกี่ยวข้าวค่ะ
เห็นเต้นกำรำเขียวแบบนี้ผมนึกถึงตอนเด็กนะ
ได้แสดงด้วย ได้แสดงบนเวทีที่โรงเรียน

ถ้าสหนึ่งได้แสดงแสดงว่าสหนึ่งเป็นคนหน้าตาดีตั้งแต่เด็ก
เต้นกำรำเขียวไม่ใช่หน้าตาดีอย่างเดียวนะคุณ
ต้องเก่งในการต่อเพลงด้วยนี่ร้องเองเต้นเอง
ฉ่อยเพลงเรืออย่างนี้ใช่ไหม
ภาพที่เห็นนะคะเกิดขึ้นที่แปลงนาข้าวสิบไร่
ของนายสมชายนินสนที่หมู่ที่สาม
อยู่ข้างวัดสะทะเลอำเภอพยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
โดยนายมานิตอนคมาศเป็นปลัดจังหวัดนครสวรรค์
เปิดโครงการสืบสารวัฒนธรรมเต้นกำรำเคียวลงแขกเกี่ยวข้าวค่ะ
ตามที่องค์การบริหารส่วนตำบลสะทะเล
ในจุดนั้นไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนวัดชุมชน
เพื่อที่จะสืบสารประเพณีนี้ไว้นะคะ
โดยเน้นภูมิปัญญาแล้วก็การพึ่งพาของคนในชุมชน
จัดโครงการสืบสารวัฒนธรรมเต้นกำรำเขียวและกัน
และเล่นพื้นบ้านเต้นกำรำเขียว
ส่งเสริมให้ประชาชนเรียนรู้ความสำคัญ
แล้วก็เห็นถึงคุณค่าความเป็นมาวัฒนธรรม
ถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ

แล้วก็ร่วมกันมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ไว้
เต้นกำรำเขียวและลงแขกครั้งนี้
มีผู้ที่ร่วมกันถึงหกสิบคน
พ่อเพลงแม่เพลงเหมือนสอหนึ่งจำนวนสิบคน

ฟังไหมเพราะว่าตอนร้องเขามีเพลงมาเพลงไปเพลงเดินแล้วก็เพลงรำ

เป็นชมรมผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน
ผู้นำชุมชนสถานศึกษาในเขตตำบลสะทะเล
ร่วมเข้างานสามร้อยคน
แต่ว่าที่ร่วมลงแขกนี่หกสิบคนนะคะ
ก็เป็นการสืบสารประเพณีแล้วก็บอกว่า
อยากจะให้มีทุกปีเลยค่ะ
ไม่ใช่ทุกปีอย่างเดียวทุกพื้นที่ก็มีได้
ใช่ครับบทเพลงที่เขาร้องกันสมัยก่อนนะครับ
เป็นบทเพลงมาเพลงไปเพลงเดินเพลงรำเพลงร่อน
เพลงบินเพลงยักษ์เพลงย่องเพลงย่างเพลงแถเพลงถอง
เขาเหมือนเป็นการแบบว่าเกี้ยวพาราศีกันนะครับ
ก็ที่เราได้ยินคุณเคยได้ยินไหมร้องเป็นไหม?
ไม่เป็นเลยมากันเถิดนางเอ่ยเอ้ยมาแม่มามาสิมาพ่อมาอย่างนี้นะ
อยากให้สอนช่วงเพลงนี้มากเลยเพลงแถ
เพลงแถเหรอเดี๋ยวขอดูเพลงแถ เพลงแถ เพลงแถ
เพลงแถแท้กันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่แท้อะไรอย่างนี้นะ
เป็นแบบนี้ อ๋อชอบมากเพลงแผลเดี๋ยวจะเอาไปใช้ นะฮะ